กีฬาในช่วงเย็นนะครับก็อย่างที่ทั้งสองท่านได้บอกไปในช่วงข่าวเย็น
ซึ่งปัจจุบันก็อยู่กับทีมไทยเดนมาร์หนองเรือ
อาการล่าสุดจริงจะเป็นข่าวในโซเชียลมีเดียมากกว่า
แล้วก็มีเพื่อนวอเล็กบอลที่อาจจะเป็นทั้งรุ่นพี่
แล้วก็เพื่อนรุ่นเดียวกันหรือว่าจะเป็นรุ่นน้อง
ช่วยประมูลนะครับหาของของตัวเองมาประมูล
เอาเสื้อผ้าเอาชุดแข่งขันเอาอุปกรณ์ต่างออกมาประมูล
รวมถึงก็ช่วยกันระดมทุนใครอยากจะโอนเงินช่วยเหลือก็ได้
ซึ่งตอนนี้ก็ได้ออกจากโรงพยาบาลพญาไทยศรีราชา
กลับไปพักผ่อนที่ห้องพักของตัวเอง
ใช่พัทยาแต่ว่าทีมข่าวของเรามีโอกาสได้พูดคุยมา
ก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันหน่อย
จากรายงานของคุณชูศักดิ์วงทองดีครับ
ภาพของผู้เป็นแม่ที่ดูแลลูกสาวที่กำลังนอนป่วยอยู่
สะท้อนให้เห็นถึงความห่วงใยระหว่างนางพันนีผลเลขา
กับน้องไหมจุไรรัฐผลเลขา
อดีตนักวอเล็กบอลหญิงเยาวชนทีมชาติไทยวัย ยี่สิบห้า ปีได้เป็นอย่างดี
หลังน้องใหม่ต้องโชคร้ายเข้ารับการรักษาอาการปวดท้องอย่างหนัก

อีกทั้งยังพบอาการแทรกซ้อนที่ลำไส้

ต้องผ่าตัดทำการรักษาไปแล้วถึงสี่ครั้ง

ภายนอกชั่วคราวเพื่อทำความสะอาดภายใน
ก่อนที่จะให้คีโมเพื่อรักษาโรคมะเร็งต่อไป
ทางเฟสมั่งมาเยี่ยมมั่งค่ะ
มาเยี่ยมก็เยอะทางโทรศัพท์ก็เยอะค่ะ
กำลังใจเขาก็ดีขึ้นตอนแรกได้ยินก็รับไม่ได้เหมือนกันนะคะ

คือมีต่อเนื่อง ส่งให้ต่อเนื่องเลย ค่ะ ส่งให้ต่อเนื่องเลย

ล่าสุดกำลังใจของเธอนั้นดีขึ้นมาก
หลังได้รับการช่วยเหลือจากคนในวงการวอเล็กบอล

ค่ารักษาพยาบาลกว่า เจ็ดแสน บาท
ทางประกันสังคมจะเข้ามาช่วยดูแล
ซึ่งผู้ป่วยจ่ายเพียงค่าห้องพักของโรงพยาบาลเท่านั้น
ตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วค่ะ
ได้กำลังใจจากพี่ๆน้องๆเพื่อนๆวอเล็กบอล
มีคนเข้ามาให้กำลังใจเยอะเลยค่ะ
ที่เคยมาเยี่ยมเราถึงโรงพยาบาลบ้าง มีใครบ้าง อ่ามีพรพันธ์ค่ะ เอ่อ

ถ้าแผลหน้าท้องหายดีแล้วคุณหมอจะส่งไปที่ศูนย์มะเร็งเพื่อให้ยา

คุณหมอจะทำการผ่าตัดอีกครั้งหนึ่งเพื่อเก็บลำไส้เอาไว้ที่เดิม
ต้องขอขอบคุณน้องๆที่แบบร่วมประมูลเสื้อแล้วก็สมาคมวอลเลย์บอลด้วยค่ะ
แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านที่ช่วยเหลือในครั้งนี้ด้วยค่ะ
คือตอนนี้กำลังใจถือว่าดีเลย ดีขึ้น หายกังวลได้

หวังว่าหลังจากนี้อาการป่วยของเธอจะดีขึ้นเพื่อต่อสู้กับโรคมะเร็ง
ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีขอเป็นกำลังใจให้น้องไหมหายป่วยในเร็ววัน
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
ก็กำลังใจดีขึ้นนะตอนนี้มีหลายคนก็เข้าไปช่วยเหลือ
คือได้ฟังจากรายงานของคุณชูศักดิ์แล้วก็สบายใจอย่างหนึ่งเรื่องของค่าใช้จ่าย
ที่น้องอาจจะไม่ต้องแบกภาระมากทั้งหมดนะครับ
แต่ว่าการช่วยเหลือที่มากตอนนี้เอาไปแน่นอนมันยังไม่ได้หายขาด
จนต้องใช้รายจ่ายพอสมควรถือว่าช่วยกันเป็นน้ำใจแล้วกัน
เพราะช่วงนี้ก็ถือว่าตกทุกข์ได้ยากนะครับสังคมคนกีฬาเหมือนกัน